ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการที่จะพาคุณไปตามหาร้านอร่อยแบบไม่ธรรมดา
โดยการแข่งขันในครั้งนี้เราจะแบ่งเป็นสองทีมเพื่อไปพิชิตความอร่อยตามเส้นทางที่เรากำหนด
และหากทีมไหนไปถึงจุดสิ้นสุดได้ก่อนกันก็จะกลายเป็นผู้ชนะไปในภารกิจครั้งนี้
ส่วนทีมที่พ่ายแพ้ก็จะต้องเจอกับชะตากรรมที่เขาไม่อาจเลือกได้
พลากุ้งหัวหน้าภารกิจกินให้ไวไปให้ถึงทีมพลากุ้งพุ่งไป

แก้มบุ๋มปรียาดาสิทธาชัย ลูกทีมพระกุ้งพุ่งไป
กอล์ฟเบญจพลหัวหน้าภารกิจกินให้ไวไปให้ถึงทีมกอล์ฟซิลล่า
กอล์ฟซิลล่า
ปุกกี้ปวีนุชแพ่งนคร ลูกทีมกอล์ฟซิลล่า

พอดีเขาห้ามใส่รองเท้าเข้าไป อ๋ออ๋ออ๋อทำไมทำ

และตอนนี้นะครับเราอยู่ที่วัดอโศการาม จังหวัดสมุทรปราการ
วัดเก่าแก่ที่มีความสำคัญ และเต็มไปด้วยความงดงามทางสถาปัตยกรรมนะครับ
แต่ที่นี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นที่คุณจะต้องไปต่อนะครับ
และภารกิจที่คุณทั้งสองทีมจะได้รับในวันนี้นั่นก็คือ
การตะลุยทานอาหารร้านเด็ดในย่านดัง
ขับ นิ่มจริงๆทุกเทปเลยขับมานี่โอ้โหมั่นใจสุด โอ้โห ดีมากดีดี
ใช่ แซงซ้ายแซงขวาสบายล้อเลยนี่พวงมาลัยนี่โอ้โหสุดยอด

ทีมไหนสามารถกินให้ไวและไปให้ถึงจุดสิ้นสุดได้เร็วที่สุด
ทีมนั้นจะเป็นผู้ชนะของภารกิจนี้ครับ
ส่วนทีมที่แพ้ คุณ
จะต้องรับกับบทลงโทษที่จะต้องทำให้คุณถึงกับต้องคลาน กลับบ้าน โอ้โห

และนี่คือซองที่บรรจุเงิน สามพันห้าร้อย บาท
พร้อมกับแผนที่ที่จะพาคุณไปยังร้านที่เรากำหนดไว้ให้ครับ

และร้านที่คุณทั้งสองทีมจะต้องไปนะครับ

ร้านที่ หนึ่ง ชิดลม

ชิดลม ชื่อร้าน ร้านที่สองสายลม เอาแล้ว และร้านที่สาม Cuisine ห ลอกอีกแล้วอย่างเงี้ย feel เนี้ย Cuisine
อร่อยแล้ว ทีมคุณก๊อฟเบญจพลครับ ครับ เออ cuisine ฮะ
ครับ และร้านที่ สาม ครับ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับขอบคุณมากครับ พันเก้าครับ
ทีมคุณพลากุ้งครับ ร้านแรก
ร้านแรกหนู คิดว่าชิดลมเนี่ยหนูให้เลยเต็มที่เลย ชิดลม

และร้านสุดท้าย ร้านสุดท้าย cuisine เนี่ยหนูคิดว่าเป็นแบบ
หลอก นี่ดูวิสัยทัศน์ หลอกสามร้อยพอ
ดีมากครับ ผมขอให้คุณทั้งสองทีมโชคดีกับการตัดสินใจนะครับ
แจม แต่ถ้าคุณตัดสินใจผิด
คุณทั้งสองทีมมีสิทธิ์ที่จะโทรหาผม
เพียงทีมละหนึ่งครั้งเท่านั้น เพื่อที่จะกราบกรานขอให้ผมช่วย
ให้คุณผ่านภารกิจนั้นไปได้ครับ ถ้าพร้อมแล้ว
ไปครับ ไปเลยไปเลยไปเลยไปเลยไปเลยไปเลยไปเลยไปเลยไปเลย

และในตอนนี้ทีมของคุณกอล์ฟได้วางเงินไว้ในร้านที่หนึ่ง หนึ่งพัน บาท
ร้านที่สอง หกร้อย บาท ร้านที่สาม หนึ่งพันเก้าร้อย บาท
วางเงินไว้ในร้านที่หนึ่ง หนึ่งพันสองร้อย บาท

และร้านสุดท้ายร้านที่สามเพียงแค่สามร้อยบาทเท่านั้นครับ
มาลุ้นกันว่าพวกเขาจะต้องเจอกับอาหารอะไร
และปริมาณเท่าไหร่ในแต่ละร้าน
โอเคมามาดูแผนที่แล้วเป็นไง
ใช้ซอยหกสิบเทศบาลบางปู
เราต้องออกไปถนนใหญ่ก่อนอย่าง แรก อ่า ใช่

นี่ไงมีป้ายด้วยบ้านชิดลม
เก่งคุกกี้เก่งมาก

ไปเร็วไปเร็ว ไป แล้วไป แล้ว เปิดไม่ได้เปิด ไม่ได้เปิด ไม่ได้

ทีมคุณกอล์ฟวางเงินจำนวน หนึ่งพัน บาท
ร้านบ้านชิดลมบางปู
ร้านอาหารไทยซีฟู้ดสดๆหลากหลายเมนู
ที่ตั้งอยู่ริมชายหาดบางปู
ที่มากด้วยบรรยากาศสุดชิล
และเมนูอาหารสุดฟิน
มีให้เลือกทั้งโซน indoor ในห้องแอร์
และโซน outdoor ระเบียงที่เห็นวิวทะเล
เรียกได้ว่าทานอาหารทะเลอร่อย
ไปพร้อมกับชมวิวพระอาทิตย์ตกที่อ่าวไทยได้แบบเพ
เพลิน เนี่ยเคยมา กินทั้งสายลมทั้งไอ้เนี่ย

แสดงว่าสามร้อยล้านสุดท้ายเราวางแผนถูกต้องแล้ว

นี่ไงบ้าน ชิดลมอ่าวบางปูจอ ไหนอ๋อ

จอดรถ
คือเมนูห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อนนะคะ
ก๊อฟลงเงินไว้ หนึ่งพัน บาทจะได้ทานสี่จานค่ะ
อะเอาเลยแล้วกันไปไปไปลุย
มันดูดี มาก เฮ้ย ขอบคุณครับขอบคุณครับ เฮ้ยเฮ้ย

เมนูห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อน
ที่เครื่องทะเลเน้นๆและสดใหม่
ไร้ข่าวผสมกับพริกแกงสูตรเด็ดของทางร้าน

พร้าวพร้อมกับเนื้อมะพร้าวอ่อนอย่างดี
ราดน้ำกะทิโรยด้วยใบมะกรูดพร้อมเสิร์ฟ

ทีมคุณพลากุ้ง วางเงินจำนวน หนึ่งพันสองร้อย บาท
นี่ไงพี่ก๊อฟมาถึงแล้ว อืม อืม อืม ข้าวสวย

ทีมพี่ผ้ากุ้ง ลงเงินไว้ หนึ่งพันสองร้อย บาท ครับ
จะได้ทานเมนูห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อน ห้าจานค่ะ

โอ้ยสิบอันหนูก็กินหมดอันเนี้ย

หืมเฮ้ยอร่อยว่ะ